ปกติเราจะเห็นแบบแก๊งวัยรุ่นต่าง

ลุงอายุห้าสิบจะหกสิบอยู่แล้ว
มากันแบบโอ้โหมารุมคุณลุงอะนะคะมากันห้าคนค่ะ
นี่รถกู้ชีพฉุกเฉินมาแล้วค่ะซึ่งหน่วยกู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปาง
ต้องไปช่วยประถมพยาบาลคุณลุงสมบูรณ์อายุห้าสิบหกปี
โดนแก๊งวัยรุ่นห้าคนรุมทำร้ายร่างกายในงานบุญทอดกระถิ่นสามัคคี
เขาจะหาตังค์สมทบทุนบุรณปฏิสังขรวัดนากวมใต้ที่ลำปาง
แล้วลุงเล่าให้ฟังบอกว่าที่งานเขาก็จัดเลี้ยงโต๊ะจีน
จ้างวงดนตรีมาแสดงซึ่งลุงเนี่ยนะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชน
ก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยของงานไงเห็นแล้วแหละ
แก๊งวัยรุ่นนี้มาเที่ยวงานแล้วจุดประทัดปิงปองเล่น
ลุงก็เลยไปถามไงใครเป็นคนปลาประทัดไอ้หนุ่ม อย่าเล่นประทัดนะ
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นมาทำร้ายมาชกต่อย
หาว่าลุงไปชี้หน้าด่าทำร้ายลุงเสร็จก็หนีไป
แต่ว่าลุงจำหน้าได้หมดเลยเบื้องต้นแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพเขลังนครลุงบอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะครับ